ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นระหว่างพระกับแม่ชี
ที่เราเล่าไปสองวันแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้เนี่ย
ก็มีความคืบหน้าต่อเนื่องเพราะว่าเป็นกรณีที่
เจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมถูกแม่ชีกับพระอีกรูปหนึ่งที่ชื่อว่าพระปู
บอกว่าเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมเนี่ยไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับแม่ชี
คือเหมือนกับปีนกำแพงเข้าไปหาตอนแรกก็เหมือนกับบังคับ
ที่จะมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวหลังจากนั้นก็มีความสัมพันธ์กันเรื่อยมา
เหมือนกับคบหากันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คือ สี่ ปี
คือแม่ชีบอกว่าตอนแรกก็ถูกบังคับ ไปมาก็เลยสมยอม
ใช่ค่ะแต่ว่าทางฝั่งของเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมท่านก็บอกว่า
เรื่องนี้จริงมันเป็นปัญหา เรื่องของผลประโยชน์ภายใน วัด ผม เคยรักษา การ
แล้วก็เหมือนกับแม่ชีคนนี้เนี่ยชอบแอบอ้างสร้างเรื่องเพื่อจะทำให้ทางวัดเสียหาย
เคยไปตีสนิทกับพระผู้ใหญ่รูปอื่นมาแล้วแล้วก็ไปรีดไถเงิน
เพราะพระผู้ใหญ่ไม่ให้เงินก็จะสร้างเรื่องแบบนี้กุเรื่องขึ้นมาเพื่อทำให้เสื่อมเสีย
ซึ่งกรณีนี้แม่ชีคนนี้ถูกพระปูกับกลุ่มผู้ที่เสียผลประโยชน์
หลังจากที่เจ้าวาดท่านได้รับแต่งตั้งให้มาเป็นเจ้าวาดวัดเขาสุกิม
จ้างมาเพื่อจะแบล็คเมลท่าน อืมแต่ทางแม่ชีบอกว่าไม่ได้แบล็คเมลนะ
คือเรื่องนี้ที่ต้องออกมาพูดเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรม
วันนี้เนี่ยค่ะทางแม่ชีพร้อมทั้งทนายความนะคะก็บอกว่ารวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะคะ
จะมีการฟ้องร้องเอาผิดแน่นะคะแล้วก็ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้กุเรื่องนะคะ
พาไปดูบรรยากาศที่วัดเขาสุกิมที่เป็นประเด็นกันก่อนนะคะอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะคุณผู้ชม
วันนี้เป็นวันทำงานปกติก็มีพุทธศาสนิกชนมีนักท่องเที่ยวไปทำบุญกราบไหว้
สรีระสังขารหลวงปู่สมชายถิตวิริโยอดีตเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมต่อเนื่องเลยนะคะ
ก็มีคณะสงฆ์มีคณะกรรมการวัดมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอำนวยความสะดวกให้
อย่างที่บอกค่ะว่ามันเป็นประเด็นที่แม่ชีนะคะกับพระปูพระปูก็คือพระครูธรรมธรนะคะ
กล่าวหาเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้ก็คือพระอธิการทองภูล
กล่าวหาว่าเนี่ยไปบังคับร่วมหลับนอนกับแม่ชีเหมือนกับปีนกำแพงเข้าไป
บังคับร่วมหลับนอนด้วยหลังจากนั้นก็คบหากันเชิงชู้สาวกับแม่ชีคนนี้
แล้วก็มีการนำมวลชนไปปิดล้อมขับไล่พระปูออกจากกุฏิ
ทำร้ายร่างกายด้วยทำให้ไม่สามารถจำวัดได้ในช่วงเข้าพรรษา
ล่าสุดจากประเด็นนี้นะคะทางคณะกรรมการวัดก็เตรียมรวบรวมพยานหลักฐาน
ปรึกษาทนายความ เตรียมที่จะมีการฟ้องร้องเอาผิดกับแม่ชีและพระปูนะคะ
ซึ่งทางคณะกรรมการวัดบอกว่าเดี๋ยวต้องรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
ให้มีความรัดกลุ่มรอบครอบตอนนี้อยู่ระหว่างหารือกับทนายความ
ในการดำเนินการฟ้องร้องนะคะจากการตรวจสอบคือยังไม่รู้แหล่งที่อยู่ชัดเจนของคู่กรณี
ก็หมายถึงพระปูกับแม่ชีอะค่ะยังไม่รู้ที่อยู่ชัดเจนของทั้งสองคนนี้นะคะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าชาวบ้านเขามีความคิดเห็นยังไง
รู้สึกยังไง เอ็นเอียงไปทางฝั่งไหนเชื่อฝั่งไหนอะไรแบบนี้นะคะ
คือส่วนใหญ่เขาไม่เชื่อนะคะว่าเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องจริงอะค่ะ
เพราะว่ามีเอกสารหลักฐานต่างเป็นลายลักษณอักษรค่อนข้างชัด
โดยเฉพาะเอกสารหลักฐานชิ้นสำคัญก็คือบันทึกคำรับสารภาพของแม่ชี
ที่ยอมรับต่อหน้าพระอธิการทงพนมอิริยาโนเจ้าอาวาสวัดป่ารัตนธรรมาราม
ที่ตำบลโนนจานอำเภอบัวลอยจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนปี สองพันห้า
คือเป็นเอกสารหลักฐานที่ยืนยันชัดเจนว่า กระทำการดังกล่าวไปแล้วเพราะได้รับการว่าจ้างมากุเรื่องปลุกปั่น
หลังจากมีการแต่งตั้งพระอธิการทองภูลเป็นเจ้าอาวาสแล้วมีบางกลุ่มเสียผลประโยชน์นะคะ
ก็เลยมีการกุเรื่องนี้ขึ้นมาเหมือนกับมีเอกสารหลักฐานยืนยันว่าก็เขายอมรับแล้วว่าก่อนหน้านี้เขาเคยกุเรื่อง ครับ
ส่วนเรื่องการโอนเงินเข้าบัญชีให้กับแม่ชีเพื่อส่งเสียเลี้ยงดูก็ไม่เป็นความจริง
แต่แม่ชีอ้างว่าเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมให้เงินทีละพันทีละพันอะไรอย่างนี้ค่ะ ใช่ เดือนละพัน
เป็นการเลี้ยงดูส่งเสียเรื่อยทุกเดือนครั้งละพัน
แล้วในวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะร้อยตำรวจรีนพดลครองมงคลสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.ท่าใหม่
เป็นเจ้าหน้าที่อารักษาพระปูนะคะคือพระปูเนี่ยเขาโทรศัพท์ไปขอกำลังเจ้าหน้าที่จากสภ.ท่าใหม่อะค่ะ
อ้างว่าเนี่ย มีคนมาดักทำร้าย กีดกันไม่ให้กลับเข้าไปจำวัดที่วัดเขาสุกิม
ก็เลยไม่สามารถกลับเข้าไปในกุฏิได้ก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
พอตำรวจได้รับแจ้งตำรวจก็ไปนะคะไปอารักขาพระปูไปอารักขาจนถึงกุฏิเลยอะค่ะ
แต่ก็ไม่ได้มีใครไปดักรอไม่มีใครไปดักทำร้ายตามที่พระปูกล่าวอ้าง
นะคะ ทีนี้ทางด้านลูกศิษย์ใกล้ชิดของท่านเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมอะค่ะ
ก็ยืนยันว่ามีหลักฐานว่าแม่ชีคนนี้มีพฤติกรรมที่เคยเข้าไปขอเงินจากท่านเจ้าคุณบุญ
แต่ท่านไม่ให้ ก็ข่มขู่ว่าถ้าไม่ให้เงิน เดี๋ยวจะเล่นงาน
ให้พระอธิการทองภูลถึงขั้นศึกจากความเป็นพระ
ก็เข้าข่ายเป็นการแบล็คเมลอันนี้นะคะลูกศิษย์บอก
พอไม่มีเงินก็ชอบไปตระเวนขอเงินตามวัดต่าง
ที่ไปพำนักปฏิบัติธรรมอะค่ะทำให้แม่ชีคนนี้เหมือนกับไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
ประเด็นการแบล็คเมลก็มีเอกสารหลักฐานจากวัดหลายวัดเลยค่ะ
เหมือนกับแต่ละวัดเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเนี่ยแม่ชีคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้จริง
ชอบสร้างเรื่องชอบรีดไถชอบไปสร้างปัญหาทำให้วัดแต่ละวัดเขาเสื่อมเสีย
อธิการทองภูลวันนี้เดินทางไปมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ที่สปลาวนะคะกับทางคณะสงฆ์ของวัดนะคะยังไม่มีกำหนดว่าจะเดินทางกลับเมื่อไหร่
ทีมข่าวของเราก็เลยยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับท่านเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมในประเด็นนี้นะคะในวันนี้
ก็คือท่านนี้นะฮะเมื่อสองวันก่อนท่านก็เพิ่งแถลงชี้แจงข้อเท็จจริงไป
พร้อมกับหลักฐานต่างอย่างที่เราเล่าให้ฟังนะฮะ
โดยบอกว่าก็พระที่ร่วมมือกับแม่ชีเนี่ยความจริงพระรูปนั้นเองก็ถึงขั้นปราชิกไปแล้วด้วยซ้ำ
ส่วนแม่ชีก็มีพฤติกรรมแบบนี้นี่แหละนะ
ทีนี้แม่ชีคนนี้เนี่ยวันนี้ก็ยังไปร้องเรียนเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ไปร้องเรียนต่อสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เพื่อให้ตรวจสอบพฤติกรรมของเจ้าวาด วัดเขาสุกิมที่จังหวัดจันทบุรีนะฮะ
ผมก็ไม่แน่ใจนะเนี่ยว่าถึงขั้นนี้แล้วยังเป็นแม่ชีอยู่หรือเปล่า

ต้องเป็นอดีตแม่ชีนะเพราะว่าไม่ว่าจะถูกกระทำหรือไม่กระทำอะไรอย่างไรเนี่ย
แต่เรื่องของการขาดทางศิลป์แบบนี้ในการครองสถานะเป็นแม่ชีแบบนี้มันยังเป็นอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะ
เอาเป็นว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายปรเมศเนติธรรมรักษ์ประธานชมรมเนติธรรมรักษ์พร้อมด้วยแม่ชี
ก็เดินทางไปยื่นเอกสารที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดนครปฐมนะครับ
โดยแม่ชีคนนี้บอกว่าที่เดินทางมาร้องเรียนก็เพื่ออยากที่จะให้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองได้รับรู้ ถึงพฤติกรรมของพระบางรูป
ซึ่งมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมโดยพระรูปที่มาร้องเรียนนั้นปัจจุบันเป็นเจ้าวาด วัดดังแห่งหนึ่ง
ว่าตอนที่ไปอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในเขตคลองสามวากรุงเทพมีพระรูปนี้
ปัจจุบันเป็นเจ้าวาดวัดอยู่ที่จันทบุรี ก็จำวัดอยู่ด้วยแล้วก็บุกเข้ามาพยายามจะร่วมหลับนอนตอนแรกปฏิเสธ
ที่สุดแล้วก็ฝืนไม่ไหวแล้วก็สมยอมในครั้งต่อมาจนร่วมคบหากัน
ครองสมณเพศ จนถึงสองห้าสี่แปด แล้วก็แยกย้ายกันไป
เพราะว่าพระเขาก็แยกย้ายไปเรื่อยนะครับ
ก็เลยเดินทางมายื่นเรื่องร้องเรียนนะครับ
ขณะที่ประธานชมรมเนติธรรมรักษ์ระบุภายหลัง
พาแม่ชียื่นหนังสือร้องเรียนกับทางสำนักพุทธ

เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งแม่ชีด้วยนะฮะ
ก็คงต้องเป็นหน้าที่ของสำนักพุทธนะครับ
เพราะว่าตามที่ผมได้เรียนไปแล้วเนี่ย
ในทางกฎหมายเนี่ยเรื่องนี้นะครับ
ถ้าเป็นเรื่องจะข่มขืนอะไรหรือเปล่า

มันก็ต้องไปดูต้องไปดูข้อจริงอีกทีนึงว่ายังไง
เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดนะครับ

มันเป็นเรื่องในอดีตและมันสิ้นสุดตอนปีสองห้าสี่แปด
ดอ่า

ไม่ได้มาดำเนินการเพราะเขาเป็นเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิม
แต่ดำเนินการเพราะเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัว
เรื่องเรื่องเกี่ยวกับท่านท่านที่ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดเขาสุกิมเนี่ย
มีการดำเนินการมาก่อนหน้าล่วงหน้า
ดิฉันน่ะดำเนินการมาก่อนหน้าล่วงหน้า
ที่ไม่คิดว่าเขาจะมาเป็นเจ้าวาดด้วย
และไม่คิดว่าเขาจะมากล้ารับตำแหน่งเจ้าอาวาสด้วยค่ะ
เพราะว่าเขามีเบื้องหลังเบื้องลึกที่ไม่ดี
เขาจะกล้ารับเหรอแต่ในเมื่อเขากล้ารับ

เรื่องที่แม่ชีออกมาบอกว่า
มีการ สัมพันธ์เป็นฉันชู้สาวอะไรกัน
เดี๋ยวดูตามข้อเดี๋ยวดูตามข้อเท็จจริงค่ะ
เดี๋ยวมีมีเรามีพยานนะคะ
เรามีพยานค่ะแต่เราขอปิดพยานไว้ก่อน
เพื่อความปลอดภัยของเขาและที่ทำงานนะฮะ
แม่ชีก็ยังพูดไม่เคลียร์นะ
แต่ถ้ามีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันจริงนี่

ของการครองเป็นสงฆ์เป็นชีอะไรกันอย่างนี้เนี่ย

ก็มีคำถามครับว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมาตั้ง

ชีบอกว่าจริงไม่ได้เพิ่งมาร้องเรียน
แต่เคยยื่นเรื่องร้องเรียนไปนานแล้ว

กรณีชู้สาวแล้วก็กรณีทำร้ายร่างกายด้วย
กระทั่งปีสองห้าห้าเก้าวัดแห่งนี้
มีคำสั่งไม่ให้แม่ชีเข้ามาที่วัด
ห้ามแม่ชีเข้ามาพักอาศัยในวัด
ก็เลยมองว่าตัวเองก็ไม่ได้ทำผิดอะไร
แล้วก็เป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมณวัดแห่งนี้มาหลายสิบปี
เพราะฉะนั้นคำสั่งที่ออกมาถือว่าไม่เป็นธรรม จึงเป็นสาเหตุให้ต้องมายื่นเรื่องร้องเรียนเปิดเผยพฤติกรรม
ของเจ้าอาวาสคนนี้ ทางด้านของผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคม
ซึ่งก็เป็นตัวแทนของผู้มนุยการสำนักพุทธนะคะ
นายสิบปวรแก้วงามก็บอกว่า
ก็มารับเรื่องร้องเรียนนี้นะคะ
แล้วก็บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยทางสำนักพุทธ
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็จะรับเรื่องไป
แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของราชการ
ส่วนกรณีที่แม่ชีเข้ามาร้องเรียน
พระอธิการทองภูลเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิม
ว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ย

ดูในแต่ละส่วนดูในแต่ละเรื่อง
แต่ละเรื่องมันควรจะเป็นอำนาจของใครยังไง
ในส่วนไหนเป็นอำนาจของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ก็จะมีการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่
แต่ส่วนที่อยู่นอกเหนืออำนาจหน้าที่
ก็จะช่วยประสานงานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
คลี่คลายสถานการณ์ให้เป็นปกตินะคะ
ก็เดี๋ยวความคืบหน้าเราตามให้นะครับ